คะดูเรื่องนี้กันหน่อยเป็นความทุกข์ของชาวบ้านนะคะ
ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสระบุรีเขาบอกเขาหวาดภาวะกันไปหมดเลย
เพราะมันมีหมาจรจัดออกมาเรียกว่าอารวาสแล้วกัน
เพราะมีชาวบ้านโดนกัดไปหลายคนแล้วบาดเจ็บหนักก็เยอะนะคะ
ทีนี้ตอนนี้พยายามที่จะไปไล่ตามหาตัวมันโอ้ยไม่เจอนี่ตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย
แล้วมันอยู่ตรงนี้แล้วคือเหมือนกับว่าท่าทีมันน่าจะสงบลง
แต่นี่แหละค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านที่ตำบลหนองนาคอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะคะ
เขาบอกว่าถูกสุนัขพันธ์ไทยบางแก้วเนี่ยหลายคนโดนไล่กัดบาดเจ็บกันไปสามคนแล้ว
ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยน้องหมาตัวนี้เนี่ยสีน้ำตาลขาวนี่แหละค่ะ
อายุสักประมาณสามปีเพศผู้นะเขาบอกว่ายังไม่รู้เลยว่าใครเป็นเจ้าของ
ทีนี้พยายามจะช่วยกันไล่จับแต่ว่าจับไม่ได้
ก่อนหน้านี้จริงก่อนที่มันจะมานอนอยู่ตรงนี้มันเข้าป่าไปด้วยนะ
ผู้สื่อข่าวเราเลยลงพื้นที่ค่ะไปเจอกับผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านชื่อว่านายชะลิดนุชชนาธิ์อายุห้าสิบแปดปี
ผู้ใหญ่แกก็เล่าแบบนี้ว่าเนี่ยสุนัขตัวเนี้ยนะคะ
คือมันไปกัดชาวบ้านบาดเจ็บแล้วก็มีการเสนอเรื่องอบตไป
เพราะว่าอยากจะให้ลงมาช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บ
ชาวบ้านกับตัวผู้ใหญ่บ้านเองเนี่ยพยายามที่จะเหมือนเขาว่าเข้าไปจะจับมัน
เข้าไปใกล้มันนิดนึงมันวิ่งหนีตลอดเลย

ส่วนของผู้บาดเจ็บสามรายมีใครบ้าง

แล้วคืนนี้คือคุณยายแกก็อายุเยอะแล้วแกถูกกัดเป็นรอยเขี้ยวเลยนะ
ที่บริเวณแขนกับบริเวณขาเนี่ยลองดูดิเนี่ย
ยังมีอีกคนนึงค่ะนายเกียรติศักดิ์สุขเสนาอายุสี่สิบเจ็ดปี
คนนี้ก็โดนกัดเข้าที่นิ้วมือนี่แหละโชว์แผลหน่อยอันนี้เขาก็โดน
ส่วนคุณยายบัตรค่ะพระศรีโอ้โหอายุเจ็ดสิบแล้ว
โดนกัดตรงขาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสระบุรีนะคะ
ก็ทางแพทย์ก็ทำการดูแลรักษาแล้วก็ฉีดยาทั้งป้องกันบัตรทยายานอื่นอีก
บางคนฉีดห้าเข็มบางคนฉีดสิบเข็มนะตัวคุณเกียรติศักดิ์เนี่ยที่ถูกกัดเนี่ยนะคะ
ที่ถูกหมากัดเขาบอกว่าเหมือนกับว่าสุนัขตัวนี้มันมีเจ้าของนะ
แต่ว่าน่าจะโดนเอามาปล่อยลักษณะดูแล้วมันน่าจะเชื่องเหมือนจะเชื่อง
เขาใช้คำนี้นะมันเหมือนมันจะชอบเข้าหาคนแต่พอมีคนน่ะเขาเอ็นดูมันอะ
ค่ะ จะเอามือไปลูบหัวมันปุ๊บมันกัดเลย เนี่ยเขาบอกตัวเขาเองนี่แหละที่โดนกัดบาดเจ็บนะ อ๋อ
ที่นิ้วมือแล้วที่สำคัญมันชอบไล่กัดผู้สูงอายุในหมู่บ้านด้วย
ตอนนี้หลายคนเนี่ยนะคะอยู่กันอย่างหวาดภาวะเนี่ยทั้งที่จริงๆแล้วผู้ใหญ่บ้านเองก็บอกนะ
ว่าเขาก็มีการไลน์เตือนในกลุ่มหมู่บ้านแล้วนะว่าให้ลูกบ้านระวังสุนัขตัวนี้
ลองฟังเสียงผู้บาดเจ็บที่ถูกหมากัดหน่อยค่ะ

ดูมันหน่อยมันก็จะ เอามือไปลูบไปหัวหรือลูบอะไรมันมันจะมันจะกัดเลย ครับ กัดเลย อืม แล้วเราเราเราได้รับบาดเจ็บไหม ไหนไหนตรงที่อ๋อที่นิ้วมันกัดนิ้วเลยนะ แล้วมันกัดมันคนมีกี่คนแล้ว สามคน แล้วอ่าแล้วตอนนี้เห็นชาวบ้านกำลังตามหาว่าจะจะจับไปปล่อยหรือไง ก็ที่นิ้วครับนิ้ว กัดนิ้วเลยครับ สามคนแล้วครับผม เป็นคนแก่สองคนครับ เจ้าจะจับก็จะให้เจ้าทางเจ้าหน้าที่กลับจับมาปล่อยครับ
จับไปปล่อย อืมเพราะว่าเดือด เดือดร้อนครับเพราะว่าคนเดินผ่านไป
มามันก็จะเดินเข้าหาเขา อืมเนี่ยค่ะทีนี้ทางด้านของรองนายกอบต.
หนองนาการนะคุณธนากรจันไรบอกแบบนี้นะคะว่าเดี๋ยววันจันทร์เนี้ย
เขาจะมีการจัดเจ้าหน้าที่เนี่ยไปตามหามันอีกครั้งอันนี้ก็เป็นภาพที่ตอนแรกที่เขาเห็นมันมานอนอยู่
ตอนนี้มันหายเข้าป่าไปนะคะถ้าเจอจะจับไปส่งหน่วยงานค่ะ
ส่วนเรื่องของการเยียวยาเนี่ยสำหรับคนที่บาดเจ็บก็เดี๋ยวก็จะมีการนำเสนอตามขั้นตอนช่วยเหลือกันต่อไปนะคะ
อืมเนี่ยเนี่ยพอเหมือนกับเข้ามาทำท่าจะจับมันเห็นไหม
มันรู้อะแล้วมันก็เดินหนีวิ่งหนีเข้าตรงที่มันเป็นป่าป่าไป
เขาก็เลยยังจับมันไม่ได้จนถึงตอนนี้ อืม เออ แต่จริงๆสาเหตุของปัญหานี้ก็คือคนเลี้ยง
เลี้ยงแล้วเอามาปล่อยนะคะถ้าเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงเขาให้ตลอดด้วยนะคะ